ฝากสาวมะนาวสอนศิลป์ค่ะก็ได้ประกาศลดความสัมพันธ์กับคุณตองกวินแล้วนะ
มือโกทีมชาติไทยในงานนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ให้เหตุผลว่าได้เคลียร์ใจกับฝ่ายชายมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งเหตุผลหลักค่ะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยากโฟกัสเรื่องเรียนปริญญาโทให้จบซะก่อน
ส่วนภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มหุ่นล่ำที่ลงไอจี
หลายคนเข้าใจว่าเป็นนุ่มที่มาดามใจสาวมะนาวเปล่า
ว่าคนนี้เป็นแค่พี่ที่สนิทเท่านั้นค่ะ
โสดใช่ไหมอะโอเค
ที่จริงระยะทางเวลาไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าเราเลือกอะไรความสุขของเรา
เราอาจจะเคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรู้ตัวเองว่าตอนนี้เราเราอยากที่จะแบบ
กลับมาเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เป็นพี่ที่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะปรึกษา
ได้อะไรได้แต่เหมือนแบบนะตอนนี้เราให้ตัวเองเรามีความสุข
เราตั้งใจที่จะเรียนเราตั้งใจที่จะทำงานเราทำให้ตัวเองแบบมีความสุข
เป้าหมายกับของตัวเองก่อนดีกว่า
อะไม่เป็นไรนะคะ ปีใหม่ถึงเลิกลากับแฟนไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งใจเรียนปริญญาโทให้จบดีกว่านะ
ใช่ค่ะแหมนักกีฬากับนางงามนี่มันดูเหมือนเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันนะ
ทั้งสองคนเลยนะทั้งมะนาวทั้งหญิงจากมิสทีนไทยแลนด์ทั้งคู่นะคะ
บอกว่าวงการบันเทิงวงการกีฬาใกล้กันนิดเดียว